เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ออกมายืนยันนะครับว่าจะคืนอำนาจให้กับประชาชน

อย่างแน่นอนในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า

ตัวของพลเอกประยุทธ์เองนั้นสนับสนุนทุกภาคการเมือง

เนื่องจากตัวเองไม่สามารถจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสอสอ
ไม่สามารถไปแอบอิงไปอยู่กับพักใดได้อยู่แล้ว
เพราะอะไรพลเอกประยุทธ์ถึงพูดบ่อยครั้งว่า
ไม่สามารถลงเลือกตั้งครั้งต่อไปได้
ไปดูเหตุผลแล้วก็ปัจจัยจากรายงานครับ
เขาเลือกสอสอแล้วผมเป็นสอสอได้ไหมเล่า
ทำไมมามองตรงนี้กันจนมันวุ่นวายไปหมดอะนะ

บทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพัน

หลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
จะต้องพ้นจากตำแหน่งภายใน เก้าสิบ วัน
นับตั้งแต่วันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูล
นั่นก็คือจะต้องลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี
ภายในวันที่ สี่ กรกฎาคมปี สองพันห้า
ไม่เช่นนั้นจะไม่มีสิทธิ์การเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง
แต่ถ้าว่าแม้ประตูการลงสมัครรับเลือกตั้งของนายกรัฐมนตรีจะถูกปิดลง
แต่รัฐธรรมนูญยังมีกลไกที่เอื้อให้ผู้ที่ไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งสส.
สามารถเข้าสู่การเมืองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ที่ไม่ได้มาจากการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งได้
ซึ่งเป็นไปได้สองแบบคือนายกรัฐมนตรีคนในและนายกรัฐมนตรีคนนอก
ในห่วงเวลา ห้า ปีแรกนับตั้งแต่มีรัฐสภาชุดนี้
หากเลือกที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนในพลเอกประยุทธ์จะต้องเป็นหนึ่งใน
ของผู้ที่ถูกพักการเมืองเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี
โดยพักการเมืองจะต้องประกาศให้ประชาชนได้รับทราบ
ซึ่งพรรคการเมืองนั้นๆจะต้องมีสสจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละห้า
ของจำนวนทั้งหมดหรือ ยี่สิบห้า เสียง
และจะต้องได้รับเสียงเห็นชอบจากทั้งสองสภา
มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่
ของทั้งสองสภาประกอบไปด้วยสอสอจำนวนห้าร้อยเสียง
สว สองร้อยห้าสิบ เสียง รวมเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียง
หรือเกินกว่ากึ่งหนึ่งก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
แต่หากไม่สามารถแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามบัญชีของพรรคการเมืองได้
เส้นทางก็จะไปสู่นายกคนนอก
โดยจะต้องรวบรวมเสียงของสสและสวให้ได้มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
เข้าชื่อเสนอต่อประธานรัฐสภา
ขอให้รัฐสภามีมติยกเว้น
เพื่อไม่ให้ต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากบัญชีของพรรคการเมือง วิธีนี้สมาชิกรัฐสภาจะต้องมีมต
ชิกรัฐสภาหรือ ห้าร้อยหนึ่ง เสียงขึ้นไป
ถึงจะเริ่มกระบวนการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนนอกได้
ซึ่งนายกรัฐมนตรีคนนอกนี้
จะต้องได้รับเสียงสนับสนุนมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเช่นกัน
แม้จะต้องใช้เสียงในการโหวตนายกจำนวนมาก
แต่ต้องไม่ลืมว่าการยกมือเลือกนายกครั้งนี้
ยังมีเสียงสนับสนุนของสวสองร้อยห้าสิบเสียง
ที่มีที่มาจากกระบวนการสัญหา

จะต้องให้คอสชให้ความเห็นชอบ
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน